คุณผู้ชมคะมาดูเหตุอาชญากรรมที่เกิดขึ้นกับเสียเมืองเพชรกันหน่อยละกันนะคะ
มีโจเขาไปทะเลาะกันกับเสียเมืองเพชรจริงทะเลาะกันในเฟซบุ๊กนะ
แล้วมีการท้ากันค่ะมาเคลียร์ปัญหาแต่ท้ายที่สุดแล้วเสียเมืองเพชรถูกยิง
จนรถตกลงไปในคลองชลประธานเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
คือตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงขณะที่นั่งอยู่ในรถ
รถมันพุ่งตกลงไปในคลองซึ่งอยู่หน้าผับแห่งหนึ่งนะคะ
ในพื้นที่ตำบลต้นมะม่วงอำเภอเมืองเพชรชบุรี
แล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ได้ช่วยเหลือนำร่างเสียเจ้าของบริษัทขนส่ง
ออกมาจากรถเสียคนนี้ชื่อว่านายประพันธ์ศรีเบนเจวันอายุห้าสิบหกปี
แล้วรถเนี่ยนะคะก็เป็นรถสปอร์ตตกลงไปในคลองชลประธาน
พอขึ้นมาแล้วปรากฏว่าศพของเสียถูกยิง
แก้มซ้ายหนึ่งนัดกระสุนทะลุแก้มขวา
ตอนนั้นเนี่ยเสียยังไม่เสียชีวิตนะคะได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่ว่ากู้ชีพกู้ภัยก็พยายามที่จะช่วยกันปั๊มหัวใจ
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลท้ายที่สุดเสียคนนี้เสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ได้นำรถของผู้ตายขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ไปตรวจสอบ
ก็ไปเจอปืนของผู้ตายหนึ่งกระบอกเจอปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมหนึ่งปลอก
แล้วก็มีหัวกระสุนปืนขนาดเดียวกันอีกหนึ่งหัว
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมยังมีรถที่ถูกชนได้รับความเสียหายอีกสามคันนะคะ
จากการสอบสวนเนี่ยก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนวันที่สามมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ทางด้านนายประพันธ์ผู้ตายเนี่ยมีเรื่องทะเลาะวิวาสมีปากเสียงกันกับกลุ่มวัยรุ่น
พอมีการนัดมาเคลียร์ผู้ตายก็คือเสียประพันธ์
ขับรถสปอร์ตมาจะเคลียร์ปัญหาแล้วก็มาจอดอยู่หน้าร้าน
แต่ตอนนั้นเสียประพันธ์ไม่ได้ลงจากรถไม่ได้ดับเครื่องยนต์
แต่ว่าคู่อริหลายคนเขาเดินมาที่รถของเสียประพันธ์
ปรากฏว่าเคลียร์ปัญหากันเคลียร์กันไม่ลงตัว
มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด แล้วรถของนายประพันธ์เนี่ยนะคะ
พุ่งออกไปชนกับรถที่อยู่ด้านหน้าที่จอดอยู่ข้างทางค่ะ
ตกคลองไปอีกหนึ่งคันแล้วก็อีกสองคันเนี่ยได้รับความเสียหาย
ส่วนรถสปอร์ตสองประตูของเสียประพันธ์เนี่ย
ก็พุ่งตกลงไปในคลองชลประธานห่างจากจุดที่โดนยิงประมาณห้าสิบเมตร

ผู้บังคับการก็ได้ลงพื้นที่มาตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
และจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็พบว่ามีกลุ่มวัยรุ่นหลายคนเลยนะคะ
ร่วมก่อเหตุเบื้องต้นตอนนี้ตำรวจรู้ตัวแล้วนะคะ
ผู้ที่ก่อเหตุแล้วก็มีบางรายมาติดต่อมาขอมอบตัวด้วย
ดังนั้นตำรวจบอกว่าส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวจะมีการติดตามตัว
มาดำเนินคดีในเรื่องนี้ต่อไปด้วย
นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะคะ